เชื่อว่าหลายคนที่ได้เห็นภาพของครูภัยบูลกับน้องกระต่ายเนี่ยมีการแต่งงานกัน
งงว่าตกลงแต่งจริงไม่แต่งจริงนะครับเพราะมันมีหลายกระแสมาก

คือชาวเน็ตเนี่ยนะคะเชื่อกันเป็นตุเป็นตะเลยนะคะว่าแบบ
ครูภัยบูลกับน้องกระต่ายเนี่ยเขาแต่งงานกันจริงหรือเปล่านะคะ
คือบันเทิงไทยรัฐก็ได้เฉลยไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะว่า
เป็นเพียงการแสดงเอ็มวีเท่านั้นค่ะ
โดยทั้งคู่นะคะรับบทเป็นพระนางให้กับเพลงจังหวะสนุกนี้ค่ะ
ผูกแขนแฟนเพลิน เป็น ผูกแขนแฟนเขาอะไรอย่างนี้ เออภาษา อีสานเนาะ
ของพี่เอิร์ทพิชิตพงศ์นะคะ
ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนล่ะค่ะเป็นศิลปินในค่าย
เมื่อวานนี้นะคะปล่อยเพลงเต็มออกมาแล้ว

กระต่ายเองนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์ค่ะแล้วก็บอกว่ายืนยันอีกรอบนะคะว่าภาพงานแต่งเนี่ยมันเป็นแค่การเล่น เอ็ม วี เท่านั้น ค่ะซึ่งแฟนๆก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะให้กำลังใจเยอะมากๆนะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็บอกว่า ค่ะ
ยังคงติดตามผลงานเหมือนเดิม
ผิดไปแล้วก็ให้อภัยได้นะคะ
โฟกัสไปที่การแสดงของเขาแล้วแหละว่าอาม่วนหลายเด้อ

เอาเป็นว่าไปติดตามผลงานเพลงของน้องเอิร์ทแล้วกันนะ
จะได้ไม่ต้องโฟกัสกันผิดจุดนะคะ
ผูกแขนแฟนเพลินจ้า